คุณผู้ชมครับมาดูที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมว่าสวยงามมากท่องเที่ยวได้ตลอดปี
ไปดูบรรยากาศความสวยงามกันเลยครับ
คุณผู้ชมว่าสวยงามมากท่องเที่ยวได้ตลอดปี
ความสวยงามแบบนี้เราจะไม่ดูคนเดียวเราจะไม่เที่ยวคนเดียว
จะต้องบอกพิกัดบอกจุดชี้ชัดกันไปเลย
ใช่ค่ะและที่สำคัญต้องชวนเพื่อนไปด้วย
แล้วก็บอกว่าเพื่อนไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดี๋ยวออกตังค์ให้
เพื่อนจะไปด้วย ใช่หรือเปล่าอันนั้นว่ากันนะฮะ
แต่ชี้ชัดไปเลยพิกัดตรงนี้คือบ้านมุงหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลบ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
เป็นพื้นที่ที่มีภูเขาหินปูนสลับซับซ้อนสวยงามแบบนี้
ทอดยาวรอบหมู่บ้านถูกโอบล้อมไปด้วยขุนเขาสูงตรงาน
และถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งกุ้ยลินเมืองไทยคุณสวยงามจริง

เราเห็นเรายังอยากไปเลยนะฮะอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือฝูงค้างคาวหน้า
ยักษ์เล็กนับล้านตัวที่บินออกจากถ้ำบ้านมุงหาดูได้ยาก
ภายใต้ภูเขาแห่งนี้ยังมีน้ำตกขุนห้วยเทิน
ทาน้ำตกที่เป็นหินปูนสลับซับซ้อนสวยงามแบบนี้
ไปเที่ยวทีเดียวไปเที่ยวที่เดียวได้หลายที่
ได้หลายแบบหลายรูปแบบในการท่องเที่ยวเลยนะครับ
บอกน้ำตกลดหลั่นกันมาระดับน้ำไม่ลึกมาก
เหมาะสำหรับการลงไปแช่ตัวเล่นน้ำพักผ่อนหย่อนใจนี่นะฮะ

จากน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาสองลูกคือ

และจากเทือกเขาเพชรบูรณ์อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ
โดยจิตอาสาพาเที่ยวอำเภอเนินมะปราง
ก็คือคุณพิศนุชัยทรงพุทธที่พาเราไปเที่ยวนี้
ให้เราได้เห็นภาพเก็บภาพสวยมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้
บอกว่าน้ำตกขุนห้วยเทินเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยว
สามารถไปเที่ยวชมแล้วก็เล่นน้ำได้ในช่วงหน้าฝนแบบนี้
คือประมาณเดือนสิงหาคมถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี
น้ำไม่ได้ไหลเชี่ยวกรากนะครับแล้วก็สวยงาม จริงๆนะฮะอืม
เหมาะแต่ต่อการท่องเที่ยวพักผ่อน
ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามคุณดูสิ
เอาไปนั่งทิ้งอารมณ์ชิวเย็น
ดูภาพมุมสูงสวยจริงเขียวขจี
กุ้ยหลินเมืองไทย เนินมะปรางนะคะจังหวัดพิษณุโลกนะคะ อยากไปอะ